พี่ปูพงศิษย์ค่ะนอกจากจะเป็นนักร้องดังแล้วนะคะ
ยังให้โอกาสนักร้องรุ่นน้องด้วยได้แจ้งเกิดกันนะคะ
ศิลปินค่ะเพื่อชีวิตคนใหม่ที่พี่ปูเขาสนับสนุนนะ
ชื่อว่าเสือสองเลคุณผู้ชมบอกเลยว่าดังมากนะวงนี้กำลังมาแรงสุดเลยค่ะ
ตอนนี้มียอดวิวเพลงหลักล้านอัพเลยนะอย่างเพลงดังยายสาค่ะ
ปล่อยไปหนึ่งปียอดวิวตอนนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านวิวเข้าไปแล้วค่ะเดี๋ยวไปฟังหน่อยค่ะ
แต่ไม่เป็นอย่างนั้น
มีเธอหายไป แล่นเรือออกไป ทะเลไกลสุดสายตา โอ้โหเพลงนี้ดัง มาก นี่แหละคุณผู้ชมค่ะนะ
ถ้าใครเคยได้ยินเพลงนี้ก็คงจะคุ้นกันมาบ้าง
วงนี้แหละนะคะคุณผู้ชมวงเสือสองเลที่พี่ปูเนี่ยบอกว่าเมื่อ สิบสาม ปีก่อน
น้องเนี่ยมาดูคอนเสิร์ตนะคะปูอยากร้องนะคะที่จัดที่โรงหนังพี่ปูเนี่ย
เห็นก็นึกว่าเฮ้ยคนนี้เป็นช่างภาพหรือเปล่า
ชวนขึ้นมาร้องเพลงบนเวทีกะจะขำไง
จนแบบไปมาก็เกิดวงเสือสองเลขึ้นมาจริงดันร้องเพราะไง
และต่อมาค่ะก็เป็นนักร้องตามรอยพี่ปูพงศิษย์นะคะ
แถมยังดังเปรี้ยงปร่างไปเลยล่ะจ้า
น้องคนนี้เจอเมื่อสิบสามปีก่อนที่โรงหนังนี่แหละ
ตอนนั้นเขาเป็นเด็กนักศึกษา มาดูแล้วเขามาถ่ายรูปใกล้ๆอย่างเงี้ย
ผมคิดว่าเขาเป็นตากล้องก็เลยเรียกมาร้องเพลง
ตอนนี้เขากลายเป็นนักร้องมีชื่อเสียงในชื่อเสือสองเล

ก็ กลายเป็นปัจจุบันเป็นนักร้องก็มี มียอดวิวเป็นเป็นเป็นร้อยล้านนะ
ฟังจากน้ำเสียงพี่ปูแล้วบอกเลยว่าภูมิใจนะ

เหมือนแบบว่าเลือกถูกคนเลยคนนี้แหละนะคะ
อีกเรื่องค่ะที่พี่ปูเนี่ยชวนบันเทิงไทยรัฐเมาส์ก็คือ
พี่ปูนะบอกกับเราว่าตอนนี้พี่กลับมาดูแลสุขภาพแล้วเรียบ

แกบอกว่าแกฟิตขึ้นนะเพราะอยากเป็นพระเอกหนัง
เอ้าพี่ปูพี่ปูเนี่ยแกมามุกไหนจริงหรือหลอกเอาไปฟังค่ะ

เรื่องอะไรดีคะ เรื่องอะไรก็ได้แล้ว

ได้พระเอกหนังคนใหม่ ติดต่อมา
เลย พี่เป๊กไงพี่เป๊กเขาเป็นผู้สร้าง เออเดี๋ยวเป๊กไม่
จ่าย ให้คนอื่นดีกว่า แหมก็เมาไป
เออนะคะเขาก็สนิทกันนะคะพี่เป๊กนะคะแล้วก็พี่ปู